เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวจะไปกินกันแต่ก่อนอื่นย้ำเรื่องของไลน์กันหน่อย
ย้ำเรื่องของไลน์นะคะวันนี้เราจะแจกเสื้อที่เราใส่แบบนี้
สองตัวเลยแต่ไม่ใช่ตัวที่เราใส่อยู่

เดี๋ยวในท้ายรายการเราจะเลือกผู้โชคดีแล้วแจกไปเลยสองตัวค่ะ
เอาล่ะอีกหนึ่งเหตุผลแล้วครับที่คุณผู้ชมนั้นชอบดูตลอดข่าวเช้านี้เพราะว่า

นี่เลยแต่ก่อนที่จะพาไปกิน

ที่จังหวัดสุโขทัย
ที่นี่แหละเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ

ของกินของโบราณต้องไปที่นี่ที่จังหวัดสุโขทัยและที่
พาไปทานครับเป็นปลาหลามพระร่วง
นี่ หาทานยากเป็นของกิน หลาม

ข้าวหลามปลาก็ได้

เขาบอกว่าแม่ครัวร้านนี้ของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อยู่ในบริเวณทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะ
บอกเลยว่าวิธีการทำต้องใช้เนื้อปลาขาวสด
ระบอกไม้ไผ่ที่ใช้เผาหรือว่าหลามต้องตัดใหม่ต่อวัน
ส่วนผสมนั้นก็มีขมิ้นเป็นนางเอกเลยหลัก
ขั้นตอนการทำก็เริ่มจากการนำเนื้อปลาที่แร่เป็นชิ้น
ลุกเคล้ากับหัวกะทิพริกแกงรสเผ็ดที่ตำกับขมิ้นสด
ใส่มะแคว่นแห้งเพื่อลดกลิ่นขาวปลา
จากนั้นก็คลุกเคล้ากับเนื้อปลากับพริกแกงพอได้ที่นะครับ
ก็นำใบยอเนี่ยไปใส่ก้นกระบอกไม้ไผ่ก่อน
แล้วกรอกเนื้อปลาที่ผสมแล้วตามลงไปครับ
จากนั้นปิดกระบอกด้วยใบตอง
หรือให้น้องใบตองไปปิดก็ได้ ไม่ได้ค่ะ
มือจะพองไม่ใช่อย่างนั้นใบตองที่เป็นใบไม้ใบกล้วยค่ะคุณ
พอได้มาแล้วนี่เลยขั้นตอนสุดท้ายคือนำไปเผาไฟ
ที่ไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไป
อย่างที่เคยย้ำกันหลายครั้งว่าถ้าไฟแรงเกินไปไม่ครับกินไม่ได้ ค่ะ
ที่สำคัญต้องคอยหมุนกระบอกไม้ไผ่นะ
เพื่อให้เนื้อปลาด้านในสุกตัวทั่วกัน
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมีสุกดิบไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นปลาญี่ปุ่นนะ
เออต้องของไทยต้องสุกให้หมด
แบบนี้ประมาณสี่สิบนาทีแล้วนำไปรับประทานได้เลย
ข้างในก็จะระอุเดือดแบบนี้นะครับ
ทานกับข้าวสวยอย่างนี้เนอะถูกต้องมันก็จะหอมไม้ไผ่
ทานมากเลยล่ะจะบอกให้นะ
ฉันว่ารักษณะเขาคล้ายกับห่อหมกเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าใส่ในกระบอกไม้ไผ่แทนก็จะเป็นหลามปลาแทนหมกปลาแบบนี้
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะไอ้อาหารเมนูนี้เนี่ย
ปลาหลามพระร่วงเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
เขาก็เล่ากันนะครับเล่าขานว่าพระร่วงเจ้าเนี่ย
ดำน้ำลงไปจับปลาที่แก่งหลวงแล้วหายไปครับ
ส่วนบ้างเนี่ยก็เล่ามาว่าพระร่วงเนี่ย
เคยดำน้ำไปตามหาแม่ซึ่งเป็นพญานาค

และปัจจุบันเนี่ยแก่งหลวงนี่ก็มีอยู่จริงนะครับ

แม่น้ำเช่นปลาขาวปลากดปลาเนื้ออ่อน
ทั้งยังอยู่ใกล้กับร้านอาหารแห่งนี้ด้วย
เขาก็เลยนำตำนานนี้มาใช้เป็นชื่อ
เป็นปลาหลามพระร่วงนั่นเองนะครับ
มันมีที่มาที่ไปนะในการตั้งชื่อของเขานะคะ
เวลาเราทานอาหารเนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้วยังได้รู้เรื่องราวของที่มาเมนูก็เป็นความรู้ไปด้วยนะคะ
ใช่ก็มีคุณผู้ชมส่งมาว่าเห็นไหมเราก็ได้ความรู้อะไรที่เรายังไม่ได้เคยรู้มาก่อนด้วย
อย่างวันนี้เคราะห์อย่างนี้ดิฉันก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ
หลามแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตลาดพระร่วงนะไปลองลิ้มชิมรสลองทานกันได้ในช่วงนี้ตลอดกินกันต่อเนื่องเลย